วิธีคลายความเครียดนอกจากดูอะไรแบบนี้แล้วนะคะ
ไปกินของอร่อยมันก็ทำให้เราคลายเครียดได้
ชนะสี่ ใครอยากกินจิ้มจุ่ม ใคร

แล้วพาคุณผู้ชมไปกินแบบอร่อยทั้งแบบซูชิ
แล้วก็แบบอาหารอีสานไทยแน่นอนไปชิมกัน

หลายคนก็คงจะต้องนึกถึงอาหารหน้าตาแบบนี้
แต่วันนี้ตลอดกินของเราจะพาไปกินซูชิที่ไม่ธรรมดา

บุกไปที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบหมู่บ้านสัมมากร
กับร้านหมีไรกิน
ที่นี่เป็นร้านอาหารที่มีการตกแต่งในบรรยากาศร้านที่ค่อนข้างสบายค่ะ
ให้ความรู้สึกเหมือนมากินข้าวที่บ้านเพื่อนเลยล่ะค่ะ
นอกจากรวมครอบครัวรวมเพื่อนแล้ว
ก็ยังรวมถึงมีเมนูเด็ด
ที่ทางเจ้าของร้านได้คัดสรรความอร่อยมาให้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ

ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นไม่ใช่ร้านอาหารอิตาลี

ผมให้ความจำกัดความ

ใช่ feel ฉันคือเรื่องของคือ feel ของฉันนะ

เราก็คิดว่าเราอยากจะทำเมนูอะไรที่มันแปลก

ก็คือเราก็เริ่มทำการค้นหาเมนูว่า

จนเกิดมาเป็นเมนูที่ทำให้เรามีคนรู้จักตอนนี้

ผสมผสานลักษณะของซูชิญี่ปุ่น
รวมกับรสชาติอาหารแบบไทย
คิดค้นสูตรกันอย่างลงตัว
จนเกิดเป็นเมนูฟิวชั่นแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
ความเด็ดของเมนูนี้เริ่มแรกเลย

ก็คือตอนนี้เราเป็นอยู่ในยุคของดิจิทัล
การทำการตลาดมันก็ผ่านผ่าน Facebook ผ่าน ไอ จี เงี้ย

แล้วก็หยุดที่จะดูร้านเราหยุดที่สนใจร้านเรา
แล้วก็เริ่มจากการจัดวางเนี้ยให้มันเป็นซูชิ
พอเขาเห็นปุ๊บก็ทำให้เขาชวนเพื่อน

บอกเลยว่าอร่อยนัวไม่เหมือนใครค่ะ

ที่ทางร้านจัดมาอย่างเต็มคำ
อร่อยล้ำแบบไม่ซ้ำใครค่ะ

ก็มีทั้งหมด แปด หน้าด้วยกัน

และก็หน้าตับกระเทียมค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเมนูเด็ด
ที่ทางร้านได้คัดมาไว้ให้เลือกทานอีกมากมาย

ที่สามารถให้คุณเลือกทานได้ถึงสามอย่าง
อย่างวันนี้ก็จะมีหน้าตับกระเทียม

และก็คอหมูย่างทอดค่ะ

ยังมีเมนูให้เลือกอร่อยแบบไม่เหมือนใคร
อย่างราเมงชาโคหมูทอด
และก็เล้งเดือดที่แซ่บซีด
ใครอยากมากินข้าวปั้นสายพันธุ์ไทย
และก็เมนูเด็ดอื่นอีกมากมาย
มากันได้เลยที่ร้านหมีไรกิน
รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ
ใครที่อยากลองเมนูใหม่นะครับ
เมนูที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กนี่แหละ

ระวังมาแล้วจะติดใจแล้วจะมาอีกนะครับ